ไฟล์อุ่นเครื่องของเจ้าแหลมศรีสะเกดนะครับที่มีคิวที่จะอุ่นเครื่องด้วยเหมือนกัน
จนมีมติจากคณะรัฐมนตรีนะครับให้งดจัดการแข่งขันกีฬาชั่วคราวเพื่อหยุดยั้งการแพร่ระบาดนะครับ
ซึ่งผู้จัดก็ชี้แจงว่าทีมงานตระหนักถึงอันตรายและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการแพร่ระบาดดังกล่าว
และยินดีนะครับให้ความร่วมมือกับทุกฝ่ายเพื่อให้สถานการณ์ขี้คายโดยเร็วนะครับ
เทคอนโดก็เป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬานะครับที่ได้รับผลกระทบตรงนี้
เพราะว่าต้องเตรียมทีมสำหรับการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบ นะครับ
ล่าสุดผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรครับนายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย
ก็เปิดเผยสถานการณ์ว่าตอนนี้ก็ได้หารือกับโค้ชเชยองซอกหัวหน้าผู้ฝึกสอน
แล้วก็เห็นควรว่าตอนนี้เนี่ยให้ปิดแคมป์ไปก่อนตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ
เพราะว่าไม่ต้องการให้มีการรวมตัวของนักกีฬาเกิดขึ้น
จากนั้นก็จะขอดูสถานการณ์ก่อนอีกสองสัปดาห์
แล้วก็ระหว่างนี้จะมีการฉีดพ่นฆ่าเชื้อภายในแคมป์นะครับ
แล้วก็จะประเมินอีกครั้งหนึ่งว่าจะสามารถเปิดแคมป์ได้เมื่อไหร่
ถ้าเกิดเปิดแคมป์เนี่ยอาจจะให้นักกีฬาที่ต้องเตรียมโอลิมปิก สองพันยี่สิบ เข้ามาเก็บตัวเท่านั้น
ซึ่งก็ตอนนี้เนี่ยมีแค่สี่คนหนึ่งคนก็คือน้องเทนนิสพานิพักษ์วงพัฒนกิจที่ได้โควต้าไปแล้วนะครับ
ประกอบไปด้วยพันธภาหารสุจินในรุ่น ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมหญิง
แล้วก็หลักชัยห้วยหงทองนะครับรุ่นขออภัยหกสิบแปดกิโลกรัมชาย